วันก่อนที่เราบอกคุณไอ้จุ๋ยเขาของขึ้นไง
ที่มีบอกว่าคู่รักดาราพิธีกรถุงยางแตกผ้าทอง

เมื่อวานนี้รู้สึกทางช่องวันเขามีการแถลงข่าวละครสล็อตใหม่ ของทาง ช่องวัน นะฮะคุณจุ๋ยเขาก็ยอมรับปี๊ดแต่ว่าถูกย่ำยีศักดิ์ศรีเกินไป แล้วที่สำคัญเนี่ยนำรูปมาประกอบข่าวคู่รักพาด ค่ะผังละครค่ะ ค่ะ
ตัวเองไม่ได้ท้องแต่ถ้ารับถ้าจะมีน้องเป็นเรื่องน่ารัก
พุทธเนี่ยมันก็เปิดใจเราเหมือนคนคนเดียวกันแล้วครับ
รับสองครอบครัวเปิดทางถึงวัยแต่งงานแล้วล่ะ

แต่พุทธเนี่ยมันเพิ่งมาดังตอนที่อายุเยอะแล้ว

เขาเป็นน้องเราตลอดเลยอะ นานแล้ว อายุสิบเจ็ดสิบแปดแล้ว ไม่สิบเจ็ดเธอ

แต่เขาดังจากในเน็ตมาก่อน

เหมือนเขาเป็นแบบว่าเน็ตเหมือนเน็ตไอดอลยุคก่อน

ก็คือเป็นแบบว่าเด็กแนวแบบว่าอีกแบบ

ก็เขาบอกว่าถ้าที่จริงแล้วถึงเวลาแต่งงานแล้วล่ะ
จุ๋ยก็บอกว่าเคลียร์ประเด็นดังกล่าวจริง
จุ๋ยเนี่ยได้พูดไปแล้วกับสื่อบางท่าน
การที่คุณเอารูปเราไปใช้เนี่ยมันไม่ใช่นะ
ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือมีลูกสาวล่ะ

ก็มีพื้นที่ส่วนตัวเป็นที่สาธารณะแล้ว
บางเรื่องที่มันไม่จริงก็สามารถบอกได้
พุทธเขาก็บอกเลยว่าผมกับจุ๋ยเหมือนคนคนเดียวกันว่ะ

อยากจะให้มีคนพูดอย่างนี้กับเราบ้างใช่ไหมคะ

คนหนึ่งรู้สึกอย่างไรอีกคนนึงก็รู้สึกอย่างนั้น
เราก็คุยกันตลอดเรื่องแบบนี้
ผู้หญิงเป็นฝ่ายเสียหายพ่อแม่เขาจะรู้สึกยังไง
เรื่องอนาคตเนี่ยก็มีการคุยกันบ้าง
ผมเองก็อายุสามสิบเอ็ดปีแล้ว

อยู่วงการมาไอ้พุทธก็อยู่มาสิบปีแล้ว